ให้ดูเรื่องนี้กันหน่อยละกันค่ะเรื่องของแก๊งวัยรุ่น
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มามาพร้อมกับเพื่อนปรากฏว่าไปเจออีกฝั่งหนึ่งเป็นอริ
เขาก็มากันเยอะค่ะทีนี้มีการปาระเบิด
ฝั่งนี้ก็ต้องวิ่งหนีตายแล้วมีการเอาอาวุธปืนมาจะยิงด้วย
ทำยังไงอะยกมือรับกระสุนเจาะเข้านี่เห็นมือเขาไหมคะ
มือซ้ายเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะนี่แหละกระสุนเจาะฝ่ามือนะ
กู้ภัยฉะเชิงเซาต้องปฐมพยาบาลคนเจ็บคนนี้
นายกิตติมศักดิ์ค่ะอายุสิบแปดปี
โดนวัยรุ่นคู่อริของเพื่อนใช้ปืนลูกซองสั้นยิงมา
แล้วเขาเอามือยื่นออกไปรับไงกระสุนก็เลยเจาะที่มือซ้ายได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลรักษารักษาที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ
ตัวคนเจ็บนะเล่าให้ฟังผมนะมากับเพื่อนสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจะกลับบ้าน
ที่ตำบลหนามแดงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานี่แหละค่ะแวะซื้อของ
ตรงร้านสะดวกซื้อตรงปากทางเข้าซอยวัดบางสายอะ
ทีนี้ พอขี่มอเตอร์ไซค์มาจนถึงตรงนี้ใต้สะพานคลองขวางค่ะ
เจอกับวัยรุ่นจริงไม่ใช่อริผมนะพี่เป็นอริของฝั่งเพื่อน
เขาจอดมอเตอร์ไซค์ดักรอดักรอเพื่อนผมอยู่ใต้สะพาน
แล้วก็ตะโกนมาไงตะโกนมาถามพวกผมอะ
มองรวยอะไร อ่าแต่ว่าไม่ใช่รอเรือเนี่ยแหละค่ะ พอตะโกนถามมาแบบนี้เนี่ยอ่าฮะ ครับ
ผมกับเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีนะปรากฏว่าฝั่งนั้นเขามีระเบิด
ปลาระเบิดปิงปองตามหลังรถมอเตอร์ไซค์ผมมาลูกนึง
ผมก็ต้องชะลอสิตอนนั้นน่ะนะกำเบรกมือแล้ว
คือก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อค่ะฝั่งอริตามมาทัน
หนึ่งในนั้นเขาชักอาวุธปืนมามายิงใส่
ผมก็มันจวนตัวแล้วอะยกมือขึ้นมาบัง
กระสุนก็เลยทะลุฝ่ามือนะคะแล้วกระสุนก็โดนตะก้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์
จนเป็นรูเลยทีนี้พอเห็นท่าไม่ดีหนีตายเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า
ทรงมอไซค์ไม่สนแล้วทิ้งเลยแล้วก็วิ่งหนี
ทีนี้ฝั่งคู่อริเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
อ้าขี่มอเตอร์ไซค์ผมไปเลย
ผมจำหน้าได้ฝั่งนั้นผมจำหน้าได้แบบชัดเจนเลย
แล้วผมก็ไปขอความช่วยเหลือจากพี่ๆกู้ภัยฉะเชิงเทราครับ เขาปาระเบิดตามมาด้วย เขาปาระเบิด
แล้วเขาก็ยิงใส่ เขายิงเขาปาระเบิดมาก่อนลูกนึงผมก็ตกใจเพราะว่าปาระเบิดมาข้างทีแรกผมห่างกับเขาไกลมากเลย ผมกะขี่ช้าๆแล้วเลี้ยวเข้านี่พอหันไม่ทิ้งปุ๊บเขาก็ปาใส่เลย อ่า ปาใส่แล้วเขายิงยิงเรา เขา
หันมาปุ๊บแล้วเขาก็ด่าผมบอกว่าเขาด่าผมเสร็จผมเขายิงผมมาเลย อืมแล้วเรามือบ้องไง ผมกับเขาปาระเบิดปุ๊บผมกลับเบรกหน้าเพื่อเบรกรถแล้วก็กะจะวิ่งตอนนี้ผมยกมือพอดีเขาก็เลยยิงเข้ามาเลย
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะเพื่อนของฝั่งนายกิติมศักดิ์เนี่ย
หนีกันไปคนละทิศคนละทางแล้วค่ะ
แล้วพอรู้ว่าอ้าวรถมอเตอร์ไซค์โดนฝั่งนั้นเอาไปแล้วนี่นะ
ก็ตามหาตามหาคุณผู้ชมสุดท้ายนะตอนตามหามอเตอร์ไซค์เจอ
เจอนู้นเข็นไปที่ป่าย่า

ก็เลยต้องแจ้งตำรวจนะให้ตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วจุดตรงนั้นพอไปตรวจสอบดู
เจอเป็นลูกระเบิดประดิษฐ์แบบยังไม่ระเบิด
ตกอยู่ตรงพงหญ้าน่ะลูกหนึ่งนี่นี่มอเตอร์ไซค์ที่เขาขโมยมา

แล้วเจอพวกเศษซากพวกนี้มันเป็นเศษซากระเบิดประดิษฐ์ต่างค่ะ
อันนี้เป็นเศษซากที่หลังจากระเบิดแล้วนะหล่นอยู่ตรงพื้นถนนด้วย
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะ พ่อของคนเจ็บเนี่ยคุณพ่ออำนาจก็มาหาลูกชาย
นายกิติมศักดิ์ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ
อาการของลูกเป็นยังไงบ้างบอกโอ้โหอาการของลูกชายนะ
ยังไม่ดีขึ้นเลยปวดขาปวดฝ่ามือปวดไปถึงข้อศอกเลย
แล้วเนี่ยหมอผ่าตัดไปเมื่อตอนสิบโมงเอากระสุนลูกปลาย
ที่เจาะเข้าฝ่ามือต้องเอาออกห้าเขาเรียกว่าเป็นห้าจุดนะคะที่เข้าไป
แล้วหนึ่งนัดทะลุแบบทะลุฝ่ามือเลยนะพ่อบอกแบบนี้
ลูกผมไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนั้นเลยนะแค่ลูกผมออกไปซื้อของกับเพื่อน
แล้วขากลับน่ะไอ้ฝั่งนั้นน่ะมันตะโกนท้าทายมาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ผมอยากให้ตำรวจจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้เร็ว
นี่มันกะเอาถึงตายเลยนะเนี่ย
ตกใจมากถามว่าตกใจไหมโอ้โหแบบ
ตัวเขาเองเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเขาโดนยิงแต่เขาได้ยินเสียงปืน
เขาไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนกับกลุ่มนี้ใช่ไหม
ไม่เคยลูกชายผมเนี่ยไม่เคยไปหาเรื่องใครนะ
คดีนี้มันเหมือนคดีที่ว่าจะเอากันให้ตายเลย
ถามว่าบุคคลคนหนึ่งหรือว่าสองคนที่ขี่รถอยู่ชายถนนเนี่ย
ก็ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมาเจอแบบนี้
อันนี้โดนแค่มือแต่ถ้าเกิดว่าโดนตัวหรือว่าถึงกับเสียชีวิตเนี่ย
มันก็เหมือนกับว่า ชีวิตคนมันไม่มีค่าไร้ค่า
โอ้พ่อบอกแบบนี้เนี่ยนะคะทีนี้ล่าสุดเนี่ย
ทางรองผู้กำกับที่สพบังน้ำเปรี้ยวบอกว่า
ให้ตำรวจไปสอบคนเจ็บแล้วนายกิติมศักดิ์ไปสอบถึงโรงพยาบาลเลยนะ
แล้วก็ต้องไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนนี้รู้แล้วแหละ
รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นเยาวชนมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
คือท้ากันไปท้ากันมาในโซเชียลทีนี้มันก็กลายมาเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
รวบรวมข้อมูลหลักฐานแล้วก็ติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วนะคะครับ